บอกว่านี่เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการจะเลือกตั้งผู้ว่าแล้วนะคะ ทีนี้ก็มีการงัดไม้เด็ดออกมาพวกเพลงร้องเพลงแรป

เรามารับกันหน่อยเรามารับกันหน่อยนี่

โยโย คือจะบอกว่าอะไรตอนนี้ผู้สมัครหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชม
เน้นปล่อยเพลงแรปออกมาคนแรกที่เอามาให้ดู
ผู้สมัครที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีคุณชัดชาติ
นี่เขาเอามาสรุป สองร้อย นโยบายใน สอง นาทีนะ

เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วครับ

เพลงนี้กรุงเทพดีกว่านี้ได้ครับ
บ้านเรามาช่วยกันทำให้ดูดีจะรถติดน้ำท่วมต้องแก้ไขโดยทันทีเพื่อคุณภาพชีวิตจึงต้องรีบทำให้คนกรุงเทพทุกคนปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ นี่ เออ เพราะฉะนั้นต่อหน่อยเลยค่ะ เฮ้ยพี่เขาได้นะ รองรับได้นะ
ทาสร้างไทยนโยบายสิบเอ็ดด้านผู้พันปุ่นมาเลยมาเลยลองฟัง โอ้โห
มหานครสู่กลางกลางลงชนทุกความฝันพวกเราก็พร้อมสนับสนุน
ทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทำในสิ่งที่ไม่
ไทยสร้างไทยเรามาจัดการทุกปัญหาเราจะสร้างรอยยิ้ม
โอ้โหนี่ของคุณสิทธานี่พริ้วหน่อยพริ้วแทบเต้นตามเลย
พอโยกได้เห็นไหมคะคือแต่ละคนเนี่ยเอาเพลงแรปมาก็คือกะจะเอาใจแหละ

เพราะมีคนที่อายุเพิ่งจะครบสิบแปดไปเลือกตั้งครั้งนี้ก็เยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะ